ด้วยสมอง สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยเราก็มีหลายเรื่องราวที่จะตีแสกหน้ากันเป็นความคืบหน้าด้วย
เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเราก็จะนำเสนอไปจนกว่าจะถึงวันสำคัญก็คือ
วันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ความคืบหน้าเมื่อวานนี้เราพูดถึง สิบสี่ จุดที่จะให้ประชาชนไปเฝ้าชมริ้วขบวนด้วย

กนิกรเข้าพื้นที่สนามหลวงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
โดยจัดพื้นที่รองรับ สี่หมื่น
ถ้าพูดถึงจำนวนประชาชนคนไทยที่อยากไป

เขาเปิดตั้งแต่ตีห้าวันที่ยี่สิบห้าตุลาครับจริงๆ
ตีห้า ยี่สิบห้า ตุลานี้เปิด ครับเปิดนะ
แต่ว่าคนต้องไปนั่งรอก่อนหน้านั้นเนิ่นแน่นอน
ไปก่อนสิครับนะฮะต้องไปล่วงหน้าเลย
เพราะว่าเป็นวาระสำคัญ

ทุกคนที่ต้องการไปก็ไปก่อนครับ
ยี่สิบห้าตุลาเนี่ยนะฮะถ้าจะเข้าเข้าก่อนเลย
แต่เปิดจุดคัดกรองเขาบอกแล้วว่าเปิดตอนตีห้า ค่ะ
ตัว ค่ะ อืม ดังนั้นไปก่อนได้นะ แต่ต้องไปรอ นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปกันกี่โมงบางคนอาจจะไปแต่หัวค่ำก็มีนะคะ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยไปกันแต่เนิ่นเลย
ก็ยังไงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วย
อาหารการกินเครื่องแต่งกาย เขาบอกว่าต้องเตรียมไปคือล่ม ค่ะ
นะครับน้ำดื่มนะฮะแล้วก็ยา ยาประจำตัวใครเป็นอะไร ครับ
ค่ะ เพราะว่าผมเชื่อว่าคงไปมากกว่าสี่หมื่น นะฮะ ค่ะ
จำนวนที่เขากำหนดไว้ก็สี่หมื่นนะฮะแล้วก็เวลาก็ตีห้า
ผมก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟัง นะครับเอาละ ค่ะ
เราก็ไปเรื่องของเราต่อนะ เรื่องของเราที่คุยกันเมื่อวานนี้
ดูเด็ดเผ็ดมันเหมือนกันนะคะ หลายๆคนก็แสดงความคิดเห็นกันมาเยอะ
หลายคนบอกไม่เห็นด้วยนะที่จะมีการจำหน่ายเบียร์ผ่านร้านสะดวกซื้อ
เพราะคุณชูวิทย์บอกแล้วมันสะดวกเมามากกว่า เอานะแม่คุณนิวจะไปว่าเขาไม่ได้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
ครับ ซี พี All แหมตั้งชื่อบริษัทดีนะ All ทุกอย่างเลยEverything ทุก อย่าง
เอาทุกอย่างฮะ everything คำชี้แจงเรื่องการยุติโครงการทดลองจำหน่ายเบียร์สด
เขาเขียนว่าทดลองนะตอนขายก็ไม่ได้บอกว่าทดลองนี่
ตามที่ฝ่ายการตลาด ซี พี ออล ได้ดำเนินการโครงการทดลองจำหน่ายเบียร์สดที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
จำนวน สิบแปด สาขาเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้น ค่ะ
เนื่องจากมีคำแนะนำและความห่วงใยจากหลายหลายภาคส่วน
ฝ่ายบริหารของบริษัทรับทราบจึงพิจารณาและมีคำสั่งให้ยุติ
โครงการทดลองดังกล่าวจึงเรียนมาเพื่อทราบ อนุโมทนาสาธุอ่าอันนี้
ก็คือต้องบอกอย่างนี้แหละครับพอตอนนี้มาเขาก็บอกว่า
คือเราต้องพูดทั้งสองฝั่งนะคุณ นิวครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเซเว่นเขาก็บอกเขา
ก่อนทำเขาก็ปรึกษากับกระทรวงเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
คือคุยกันขออนุญาตแล้วนะ ก็เป็นไปได้ไหมล่ะครับ
ที่เซเว่นเขาจะทำโดยที่ไม่ได้ไปปรึกษาล่ะเป็นไปได้ไหม?
เป็นไปไม่ได้บริษัทอย่างที่บอกแล้วบริษัทข้ามชาติ
บริษัทใหญ่โตขนาดนั้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
การจะทำอะไรเนี่ยแน่นอนเขาต้องไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่
ผู้ที่เกี่ยวข้องกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ผิด
เขาก็ทำนะฮะพอทำแล้วปรากฏว่าเอ๊ะถ้าไม่ดี
ชักมีคนต่อต้านมีคนพูดเลิกนะฮะปัญหาสำคัญคือทำไม
เจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถึงไปบอกเขาว่าทำได้
เอ๊ะที่เมื่อวานที่คุณชูวิทย์พูดถึงเรื่องกฎหมายไงมาตราสามสิบหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจ
ที่บอกว่าหนึ่งถ้าขายไม่ได้คือขายผ่านเครื่องอัตโนมัติสองเร่
ขายสามลดราคานี่คือไม่ได้แต่เขาไม่เข้าข่ายไง ก็ถึงบอก
คุณคุณกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
หนึ่งเขาให้เข้าถึงยาก เขากำหนดทั้งที่ผมบอกคืออะไร ค่ะ
เวลาใช่ไหม ขายเป็น เวลา กำหนดทั้งอายุใช่ไหม เวลา ที่จะซื้อ ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ ให้โฆษณาไหม ก็เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ย
คุณไปมองที่เจตนารมณ์แต่คุณไปมองที่ช่องเล็กนะฮะ
มันไม่ได้เข้าสามอย่างนี้ในอนาคตเกิดมีการขายอะไรที่
ประหลาดซึ่งอาจจะรูปแบบการธุรกิจมันพัฒนาไปนะครับ
มีการขายเอ่อ สั่งเบียร์ออนไลน์ไหม เกิดได้ขึ้นมาเอ้า โอ้โห
เกิดมีคนทำอะเอออยากจะกินเบียร์เบียร์เบียร์วุ้นเบียร์
อะไรออนไลน์อะ คือแบบสั่งกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
จัดส่งถึงบ้านอย่างนี้ เกิด ทำได้ทำยังไง เออ ทำได้ไหมก็นั่น
น่ะสิครับผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเขาทำอย่างนี้ได้ขึ้นมา
จะทำยังไง อืมเพราะฉะนั้นอย่าอาศัยช่องว่างของ
กฎหมายทำแบบนี้ดีกว่า เออเนี่ยนะทีนี้ทีนี้เมื่อกี้ผมบอก
นะ เมื่อวานเนี้ยนะผมบอกกันแล้วใช่ไหมว่าอืม ใช่
มันมีกรอบของกฎหมาย เจตนารมณ์ของกฎหมายที่ให้เข้า ค่ะ
ถึงยากถ้าผมอยากจะปิดเรื่องนี้ผมก็เข้าใจแล้ว
ว่าพอแล้วล่ะนะเขาไม่ไม่ไม่ขายแล้ว
เข้าใจ แต่เราอยากจะปิดให้เข้าใจว่า ต้นเหตุในการ ค่ะ
คิดอย่างนี้ บริษัทต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่บริษัทขายของชำ
จะได้นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเลยเขาต้องปรึกษาและการปรึกษานั้น
แน่นอนก็ต้องศึกษากฎหมาย ทีนี้กฎหมายเนี่ย มันมากับ
จริยธรรม จริงที่ผมบอกเมื่อวาน เอ๊ะคนก็บอกชูวิทย์ ค่ะ
มีจริยธรรมด้วยเหรออ้าวก็ผมไม่ได้ไปประกอบธุรกิจแบบ
โอ้โหเป็นหมื่นสาขา ทั่วประเทศอะ ดังนั้นการขยับอะไรของ
เว่นเนี่ยแน่นอนนะคนก็ต้องจ้อง นะต้องจ้อง
เพราะว่าเป็นทุนขนาดใหญ่นะครับผมเข้าใจ ทีนี้พอพลาดไปแล้วล่ะ
ต้องยอมรับใช่ไหมว่าพลาดไปแล้ว เพราะก็บอกว่าเป็นการทดลอง
ทดลองก็ทดลองนะเพราะตอนแรกไม่ได้บอกเรื่องทดลองหรอก
ตอนแรกคือทำเลยแต่การทำเนี่ยต้องผ่านเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะ
อ่า นะฮะทีนี้ผมอยากจะบอกอ่าให้เห็นว่าทางเจ้าหน้าที่
กระทรวงสาธารณสุขนี่แหละนะฮะที่เขาบอกว่าไม่ผิดไม่ผิดนะฮะ
ผมบอกว่าผิดนะฮะ อ่าผมบอกว่าผิดผิดเพราะอะไรครับ ยังไงคะ
ค่ะ ง่ายเลยนะฮะไม่ต้องไปถกเถียงอะไรกันมากมาย
ท่านผู้ชมครับนะฮะเบียร์เนี้ยเป็นเบียร์สด ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเบียร์สดมีความหมายว่าอะไรครับ ทานทันที
คนเขาบอกว่าเอ๊ะก็ขายอยู่แล้วอะเซเว่นร้านสะดวกซื้อ
เบียร์กระป๋องก็มีอะทำไมอะชูวิทย์ไม่กินเบียร์สดก็มีเบียร์กระป๋อง
นะเบียร์กระป๋องไม่ได้กินเลยครับ คือพกไปไหนก็ได้เก็บไว้ได้
คือเอากลับไปบ้านครับมันก้ำกึ่งการซื้อเบียร์กระป๋องเอากลับไป
ซื้อแล้วกลับไปบ้านแต่เบียร์สดนั้นเขาให้ดื่มทันที
ไม่มีบอกหรอกครับมาบอกว่ามักจะดื่มทันทีคือไม่มีมักครับ
ดื่มเลยครับ พอดื่มเลยตรงนี้แหละครับเป็นปัญหา
เพราะว่าพอถือออกจากร้านสะดวกซื้อคุณนิวครับเบียร์เนี่ยผมต้องกินเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ นั่นแหละครับนั่นนะเข้าเลยครับเข้ากฎหมายเลยครับ
กฎหมายที่เราระบุว่าเนี่ยไปเดินถือในดื่มกันบางทีก็ไปเดินผ่านโรงเรียน
อ่าวัดโรงเรียน สถานที่ ราชการ ไม่ได้ คุณมีไหมล่ะเซเว่นที่ไม่มีอยู่ใกล้โรงเรียนอะ
มีไหม เออ เออไหม มีไหม โรงเรียนอุ้ยเซเว่นเนี่ยก็ต้อง ใกล้ชุมชนใกล้แหล่ง คน ใกล้อะไรที่ มันสะดวก
เว่นที่ไม่มีใกล้วัดอะ ร้านสะดวกซื้อมี ไหมเอาละทีนี้คุณกินเบียร์สดทันทีเลย ไม่ไม่ อืม
คุณออก มาปุ๊บคุณจับเบียร์ เข้าปาก ทันทีเลยค่ะ กระดก เลย
เป็น ไงล่ะ ทีนี้ ปัญหาของมันเนี่ย อะ ก็ผิดไง
กฎหมายบอกว่า ไม่ชัดเจนนะ ไม่ชัดเจนเพราะว่า
ถ้าที่เป็นต่างประเทศเนี่ยคุณนิวครับ สมมุติแล้วกันนะ
ประเทศไทยนะ เดี๋ยวจะมีศรีธนญชัยอีกผมยกตัวอย่างให้ฟัง อ่าประเทศไทย
เอาละ ผมขับรถเนี่ย มีเบียร์มีเหล้าไว้ในรถได้ไหม ยังไงคะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นี่กฎหมายก็ห้ามแล้วนี่ ได้ไหม
คือห้ามดื่มห้ามอะไร ก็ผมไม่ได้เปิดไง
ไม่ได้สิมันก็มีโอกาสเสี่ยง ได้ไหม
ผมไม่เปิดไง เออไม่ดื่มไงแต่ว่าเพราะมันยังไม่ได้เปิดอะ ไม่ดื่มนะ
เบียร์กระป๋องผมยังไม่ได้เปิดกระป๋องอะ อ่าเห็นไหม
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับในต่างประเทศนั้น
เขาพิจารณาถึงการดื่มในรถถูกไหมครับ
ดื่มเนี่ยไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดมันไม่เปิดล่ะครับ
ไม่ผิดฮะเพราะว่าถือยังไม่ได้เปิดออกจากขวด
ยังปิดฝาขวดอยู่ เบียร์กระป๋องยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดออกมา ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเดียวกันครับตรงนี้คือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
คือเขาไม่ให้คุณดื่มในรถ เจตนารมณ์ของกฎหมาย
เขาไม่ให้คุณเนี่ยเดินถือออกมาจากร้านสะดวกซื้อนั่งเดิน
เพราะฉะนั้นการเป็นเบียร์สดเนี่ยวัตถุประสงค์คือมันดื่มทันที
ต่างกับเบียร์กระป๋องครับ เพราะถ้าเบียร์กระป๋องที่ซื้อ
ในร้านสะดวกซื้อนั้นสามารถนำกลับไปดื่มที่บ้าน
หรือนำไปเอาไว้ที่บ้านเพราะยังไม่ได้เปิด
ตรงนี้คือจุดที่ชัดเจนที่สุดว่าเบียร์สดนั้นไว้ดื่มทันที
ดังนั้นเมื่อดื่มทันทีมีความหมายว่าเมื่อคุณนำออกมาดื่มเนี่ย
ที่สาธารณะที่ต่างที่ระบุเจ็ดที่ใช่ไหม
ไม่ว่าจะที่โรงเรียนที่วัด พยาบาล สถานพยาบาล
ราชการ สวนสาธารณะ ผิดหมดฮะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่า
กฎหมายนะท่านผู้ชมครับ มีศรีถนนชัยมีคนคอยชี้ช่องว่า
ตรงนี้ได้ตรงนั้นได้บริษัทในทุนต่างเขาก็ทำ
พอทำแล้วเจอกระแสการต่อต้านผมถึงบอกว่าจริยธรรมหรือจัญญาบัน
ของคนทำงานเนี่ยใหญ่ๆนะ แต่ก็เขาขายร้านโกลเซอรี่ร้านเดียว ค่ะ
ก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับแล้วจะทำยังไงอาจจะแอบขายก็ได้
อืม บางทีบางคนคุณไม่เคยเจอเลยในชุมชนนะแอบขายบุหรี่ให้เด็กอะ
ขายเหล้าไม่ได้ดูอายุอะทำได้ไหม ทำได้เพราะมันมันร้าน เล็กๆร้านเดียว อันนั้นมันร้านเดียว ค่ะ
นะฮะแต่นี่เป็นร้านที่โอ้โหมีทุกชุมชนมีทุกจังหวัดนะ
ใครก็รู้จักเป็นมาตรฐานการขายด้วย ซึ่งไม่ได้บอกถึงอ่า
ร้านเซเว่นอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มีร้านสะดวกซื้อหลายประเภทหลายยี่ห้อ
นะแต่ไอ้ที่เซเว่นโดนเข้ามาเซเว่นมันเยอะ
ทำธุรกิจด้วย แต่เรื่องเกี่ยวกับนายทุนนี่ยังมีอีกนะคะ
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชอะ ครับ
รายละเอียดเป็นยังไงช่วงหน้าตีแสกหน้ากันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
พร้อมเผยถึงชีวิตการเป็นนักแต่งเพลง และเพลงสุดท้ายที่แต่งขึ้น
พร้อมเปิดตัวเด็กปั้นคนล่าสุด น้องเบอะมยุรา
ที่จะมาโชว์พลังเสียงให้ฟังกันอย่างสด
ด ติดตามความเคลื่อนไหวของคนในวงการลูกทุ่ง
ที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวสุดประทับใจ
ในด้านต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มีต่อประชาชนคนไทย
พร้อมบทสัมภาษณ์สุดพิเศษจากศิลปินแห่งชาติ

และขวัญจิตศรีประจัน
และเพลงไพเราะที่เหล่าบรรดาศิลปิน
จะมาขับร้องให้ฟังกันอย่างสุดซึ้ง
กลางเสียงพระสวด ได้พาตัวเองไปรักษากับร่างทรง กลับถูกหลอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ
เป็นเพราะมีองค์เทพประทับร่างมานานนับสิบปี

เคนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ รวบรวมเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ ทั้งสุข
ภาพเรื่องกินเรื่องรักจัดมาให้คุณชมครบทุกรสค่ะ พบกันสดๆนะ
ทุกวันพฤหัสค่ะเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โอเคนะคะ กับรายการ น้องนิวนาวได้ ข่าวว่าไปเที่ยว ค่ะ

นอนค่ะนิวเนี่ยไปเที่ยวหมู่บ้านท่องเที่ยวใหม่ที่บ้าน

โซลเอ้ยอาตีโซลโซลเอ้ย อาตีโซลโซลเอ้ยอาตีโซลโซลเอ้ย ทุกวันจันทร์ถึง
ดูทุกวันเลย มันไปลงพื้นที่เห็นจริง ลุยน้ำเออเงี้ย เวลา
แกเจาะข่าวเจาะอะไรเงี้ยคือฟังแล้วแกพยายามเอา
ความจริงออกมาให้คน สื่อให้คน รู้อะเออ ชอบตรง นั้นแหละ ไปที่ญี่ปุ่นซื้อ ตั๋วทัวร์มาเท่า ไหร่นี่ไป เข้าได้ทั่ว เรามา ดู ที่เผื่อจะให้ รัฐมนตรีการท่อง เที่ยวเขาได้ นี่ แกก็จะ พูด พูดพูดให้เรารู้ว่าผิดถูกมันเป็นยังไง เขาตรงไปตรงมา
เอาความจริงมาพูดให้โป้งๆมาเลยให้รู้เรื่องไปเลย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ช่วงที่สองตีแสกหน้ากันต่อเรื่องปรับปรุงพันธุ์พืชก็คือพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืช
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมพูดให้ฟังเนี่ย
ผมก็จะพูดในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกลุ่มทุนต่างนะครับ
ที่ วันทั้งวันก็คิดอะคุณนิว ว่าจะผูกขาดยังไง
ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านท่านผู้ชมทำธุรกิจอะไร
ถ้าทำธุรกิจอะไรแล้วเนี่ยไม่มีใครคนอื่นทำเนี่ยมันเป็นยังไงคุณนิว
มันต้องกำไรสิครับเพราะว่าไม่มีใครคนอื่นทำผมทำอยู่คนเดียว
เออก็เราก็ได้กำไรคนเดียว ซื้อขาย คนเดียวกันไปตลอดอะถูกไหมครับ
นั่นน่ะสิครับแล้วถ้าเกิดผมปลูกผึกผักปลูกผักปลูกเกษตรนะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดผม เลี้ยงปลา ปลาเนี่ย ต้องมาซื้อกับผมคนเดียว ค่ะ
หรือพืชพันธุ์เนี่ย ต้องมาเอาพันธุ์จากผมคนเดียว คุณชูวิทย์ก็อ่า
คุณชุวิตก็สบายสิคะ แต่ว่าคนอื่นก็อยู่ไม่ได้
หรือว่าถ้าเกิด ผม ขายไก่ ขายหมูขายเป็ด ผมขายอยู่คนเดียว
ผมรวยไหม เพราะฉะนั้นการกุมตลาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ รวยค่ะ
กลุ่มทุนต่างก็พยายามที่จะกลุ่มตลาดแหละครับแล้วก็กีดกันบริษัทคู่แข่งต่าง
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่ากลุ่มทุน
ในทุกวันนี้ที่เติบโตขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่ง
จากอดีตที่เล็กต่อสู้จนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้นมา
จนกระทั่งกลุ่มทุนต่างๆเหล่านี้แข็งแกร่ง ก็ไปออกนโยบาย
คุณนิวอาจจะท่านผู้ชมอาจถามผมเอ๊ะชูวิทย์เข้าใจผิดกลุ่มทุนออกนโยบาย
ยังไงต้องรัฐออกนโยบายก็นั่นน่ะสิครับ
รัฐออกนโยบายโดยกลุ่มทุนเป็นคนบอกรัฐให้ออกนโยบาย
เพื่อมาคุ้มครองหรือรักษาสิทธิประโยชน์ของกลุ่มทุนเองเนี่ยเหรอ?
นี่คุณพูดได้เก่งมากเนี่ย ถูกต้องเลยครับ
เพื่อออกระเบียบนะครับออกกฎออกสิ่งต่าง
เพื่อมาคุ้มครองกลุ่มทุน
ของที่ตัวเองทำธุรกิจในประเภทนั้นอยู่

แต่ ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมฟัง

คุณนิวครับคุณนิวเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนี่ผมไม่ได้บอกยี่ห้อนะ
ผมไม่ได้ไปบอกว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
สมมุติว่าคุณนิวประกอบธุรกิจเนี่ย
คุณนิวรู้ไหมครับว่าคุณนิวจะเอาของเข้าไปวางในร้านสะดวกซื้อต่างเหล่านี้
คุณนิวต้องเสียค่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นเรื่องปกติของทางธุรกิจ
แต่คุณนิวจะไปวางไว้ตรงจุดไหนเนี่ย

ราคาที่อยู่ใกล้มองเห็นชัดเขาคิดแพงขึ้น

แบบสายแนวสายตาอะไรที่หยิบจับ ง่าย อ่านะฮะ อ่า
และก็กลุ่มทุนต่างเหล่านี้ก็ยังมีแบบที่ผมบอกอีก
คือประเภทของร้านต่างๆเหล่านี้มีร้านที่ลงทุนเอง

ล้านที่เป็นกลุ่มทุนไปลงทุน
ดังนั้นกลุ่มทุนต่างเหล่านี้ก็จะดูอีกแล้วครับว่า
ร้านไหนขายดีไม่ดีล่ะ

ผมก็จะไปกลุ่มทุนต่างเหล่านี้ก็จะไปเปิด

การเอาเปรียบทางธุรกิจของกลุ่มทุนต่าง
ซึ่งเติบโตใหญ่โตจนกระทั่งไม่ได้มองถึงการทำการตลาดอย่างเป็นธรรม

คือกฎหมายเนี่ยเป็นการกฎหมายเพื่อ
ไม่ให้ใครประกอบธุรกิจอย่างไม่เป็นธรรม

เมื่อคุณเติบใหญ่คุณมีกลุ่มทุนคุณมีเงินนะครับ
อะไรที่แข็งแกร่งเกินกว่าคนปกตินักธุรกิจธรรมดาที่เขาทำกัน
คุณก็จะออกกฎออกระเบียบหรือออกลักษณะของการไม่เป็นธรรม
เพื่อกีดกันคู่แข่งขันหรือ กีดกันผู้ร่วมธุรกิจ อืมค่ะ

ผมต้องบอกว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวคุณก็เจออีกฮะ
ในประเภทต่างของกลุ่มทุนเพราะที่ทุกวันนี้เขาคิดทุกวัน
จะทำอะไรจะกำไรยังไงเพิ่มขึ้น
ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับของทางธุรกิจ
มันก็ต้อง มีค่ะ ไม่ใช่เป็นเรื่องประหลาดแต่อย่าง ใดนะครับ
แต่อย่างเรื่องที่ผมย้อนกลับมาเรื่องเบียร์เนี่ยต้องคุยกันซะก่อน
อันนี้มันเรื่องผิดปกติผิดปกติที่ตรงไหนที่ผมบอกว่า
เพราะเขาไปขอคุยกับทางเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข
และเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าทำได้
ไม่ผิดมาตราพรบควบคุมแอลกอฮอล์
ถูกไหมครับตรงนี้สิครับที่ผมบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขนี่น่าจะตั้งกรรมการสอบ
ผู้ที่ไปให้ความเห็นผู้ที่ไปอนุญาต
หรือว่าไปไปเปิดทางนะจนกระทั่งเขาประกอบ
ธุรกิจเอาเบียร์สดเข้ามาทำโกงของขาย
เกิดสังคมต่อต้านนี่ถ้าเกิดไม่มีสังคมต่อต้านนะคุณนิว
ก็คงจะขายไปได้ต่อไปหรือเปล่าคะ นะจากกี่สาขาที่เขาบอกนะสิบแป
ก็กลายเป็นร้อยแปดสิบอีกก็กลายเป็น
พันแปด เห็นไหมแป๊บเดียวล่ะครับ

ทีนี้เรามามองอีกภาพหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ภาพของการเมืองคือมันเป็นของคู่กันนะ

คุณนิวครับอย่างผมเนี่ย
ผมตั้งพักมาเนี่ยเชื่อไหมครับ

ชื่อพักแรกที่ผมมีในปี สองพันห้าร้อย

คือในอดีตเขาบอกว่ามีคนแค่สิบห้าคน
ที่มีความคิดเห็นตรงกัน

ก็สามารถจะจัดตั้งพักได้แล้ว
แค่สิบห้าคนก็ตั้งพรรคได้ละ

ตรงกันอยากจะมีนโยบายพัฒนาประเทศยังไง

ใช่ครับมีความคิดเห็นตรงกันนะครับ
ไม่ได้มีความคิดที่จะล้มล้างระบอบประชาธิปไตยนะฮะ
เมื่อคิดเห็นตรงกันคือในอดีตก่อนนะ
นี่ไม่ใช่หมายถึงในนั้นคือในอดีตคือปีสี่

พรรคต้นตระกูลไทยใช้คนสิบห้าคน

เพราะว่ามันใช้ซีหลอกเยอะมาก

นะสิบกว่าปีก่อนใช่ไหมต้องมีเอกสารต้องมีอะไร
ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหาสมาชิกพรรค นะฮะสมาชิกพรรคนะ อ่า สมาชิกพรรค
ต้องมีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานอะไรก็แล้วแต่
ทีนี้ ผมก็จะมาพูดถึงกฎหมายพรรคการเมือง กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญพรรคการเมือง
ซึ่งออกไปสดๆร้อนๆเนี่ยคุณนิว ท่านผู้ชมครับที่เห็นนักการเมืองกระดีกระด้า ค่ะ
เมื่อไหร่จะจัดตั้งเมื่อไหร่จะประชุมพักได้เสียที นะบอกคอสช. ค่ะ
รัฐบาลกสชเนี่ยไม่ยอมให้พักการเมืองเนี่ย ประชุมพักเพราะตอนนี้เขาห้ามใช่ไหม
ใช่ค่ะห้ามชุมนุมเกินห้าคนคุยการเมืองไม่ได้กัน ก็เลยก็เลยไม่ให้พักการเมืองเขาประชุม
รอนี่แหละ รอพระราชบัญญัตินี้เพราะพรรคการเมืองประชุมจะประชุมเรื่องอะไรล่ะครับ
ก็ต้องประชุมเรื่องการเมืองมันก็ ติดตรงนี้อยู่ นะ ก็บอกแล้วครับ ค่ะ อ่า
เขาบอกว่ากฎหมายลูกเนี่ยที่เพิ่งผ่านเรื่องกฎหมายเรื่องพักการเมืองเนี่ย
เขาบอกว่าในปัจจุบันนี้จำนวนสมาชิกที่ขอจัดตั้งจากเดิมสิบห้าคนที่ผมตั้งในปีสี่หกอย่างนี้
ค่ะ นะฮะเขาบอกปัจจุบันเนี่ย ในรัฐธรรมนูญประกอบประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องพรรคการเมืองเนี่ย
ปีหกศูนย์เนี่ย ในปีหกสิบเนี่ยเขาบอกต้องใช้ห้าร้อยคนละ จากสิบห้าคน
ใช้ห้าร้อยคน เป็นห้าร้อยคนมันต้องเยอะอะไรขนาดนั้นค่ะ
ห้าร้อยคนละอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ฟังคร่าวๆนะ
เรื่องของผู้จำนวนผู้ก่อตั้งสมัยก่อนผมใช้สิบห้าคน
พรรคแรกคือพรรคต้นตระกูลไทย ต่อมาเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับ
ผมก็จะตั้งพักสู้เพื่อไทย พักสู้เพื่อไทย
หลังจากนั้นมาผมก็มาจัดตั้งพรรค รักประเทศไทย นะครับ
และจนกระทั่งได้จำนวนสสเข้าไปในสภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ถ้าเป็นปัจจุบันเขาบอกเขาต้องใช้คนห้าร้อยคน เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและในห้าร้อยคนเนี่ยคุณนิวทราบไหมครับ
เขาบอกว่าต้องมีทุนด้วย ครับทุนจดทะเบียนพรรคเนี่ยนะคะ
ทุนเขาบอกต้องใช้ทุนหนึ่งล้าน ทุนหนึ่งล้าน เยอะอะ
ก็ทุนเนี่ยคืออะไรครับ ก็เหมือนกับบริษัท เอาไปทำอะไรคะ
มันก็คงคิดเหมือนบริษัท บริษัทก็ต้องมีทุนจดทะเบียน เออ นั่นสิ
พักการเมืองก็ต้องมีทุนจัดตั้ง เอาไม่มีทุนแล้วจะไป ค่ะ
ดำเนินการยังไงใครจะควักไปติดต่อใคร
ไปหาสมาชิกยังไงก็ต้อง มีทุนนะฮะแล้วเขาบอกก็ต้องมีสาขาพรรคนะฮะ ค่ะ
ก็คือต้องมีสมาชิกเนี่ยห้าร้อยคน อืมจากอดีตเหรอคะ?
คือต่อสาขานะ อ่าที่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ
สาขาพักหมายความว่าเมื่อเขากำหนดว่าเหนือ
ก็ต้องมีเหนือห้าร้อยคน ใต้ก็ต้องมีใต้ห้าร้อยคน อืม ค่ะ
กลาง ตะวันออกเฉียงใต้ ทั่วประเทศก็นับพันเลยนะ
ต้องมีห้าร้อยคือสาขาละห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยจากเดิม
ห้าสิบ สมัย ผมว่าห้าสิบนะครับมันเพิ่มมาสิบ เท่า ค่ะ
แล้วทีนี้เขาบอกว่า จำนวนสมาชิกเนี่ย
เขาต้องหาให้ได้ห้าพันคนในหนึ่งปีก็สมัยผมก็ห้าพันคนในหนึ่งปี
แต่ก็ครบสี่ปีเขาบอกต้องมีหมื่นคน คือ กรอบของการตั้งพรรคการเมืองเนี่ย โอ้โห
ก็คงไม่ง่ายเหมือนสมัยที่ผมทำ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนี่ก็คือว่า
เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยที่ผมตั้งพักเนี่ย มันไม่ง่าย อะ
มันง่ายกว่าปัจจุบันนี้นะครับส่วนพรรคการเมืองอื่นๆที่เขามีอยู่
เช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีไป นะฮะ
แต่การที่เป็นพักการเมืองแล้วเนี่ย จะต้องส่งสส นะฮะ
จะต้องมี กฎระเบียบอื่นมากมาย
ท้ายสุดแล้วคุณท่านผู้ชมทราบไหมครับ ว่ามีการลงโทษเนี่ย
มีความผิด ถึงขนาดอะมีความผิดเนี่ย
ติดคุกติดตารางสูงสุดถึงยี่สิบปีนะ โทษของนักการเมือง
โทษของนักพักการเมืองการเมืองสมมุติละกัน
ผมไม่บอกชื่อพักไหนนะ สมมุติว่ามีสมาชิกพรรค
ไม่ใช่คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพัก มากำหนดนโยบาย
คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นสมาชิกพัก
มากำหนดนโยบายในพรรค ซึ่งผิด เออ ก็แต่ก่อนมันไม่ผิด
อ่าทุกวันที่ผิด แต่ถ้าฉบับนี้ผิดแล้ว
ฉบับนี้ถ้าเกิดไม่เป็นสมาชิกพรรคนะก็พูดง่ายๆว่าเป็นที่เขาเรียกกัน
คุณนิวง่ายจะตายผมไม่ต้องออกหน้า
แหละคุณก็เห็นว่าที่ผ่านมาใครอะ เออ ดิฉันพอนึกออก
เยอะแยะในที่ยังเป็นนักการเมืองอยู่ในเมืองไทยเนี่ย

ก็แต่งตั้งให้คนขับรถผมมาเป็นหัวหน้าพัก
แล้วผมก็บอกนโยบาย เออแล้วผมก็บอกหัวหน้าหัวหน้าพรรค

ผมก็บอกเฮ้ยโชเฟอร์เอ็งทำอย่างนี้นะเอ็งออกนโยบายอย่างนี้นะ
ส่วนโชเฟอร์เนี่ยไปออกนโยบายใช่ไหม
คนจะเชื่อเหรอเพราะคนไม่รู้จัก
เออก็บอกเนี่ยนะครับนายผม แต่นายผมไม่ได้ยุ่งแล้ว
นายผมไม่ได้เกี่ยว แต่ใช้นโยบายชื่อนายผม ค่ะ
คนก็เชื่อถือนายนี่ครับเพราะว่าชื่อคนนี้เป็นชื่อคนที่คนจดจำ
ส่วนคนที่เป็นหัวหน้าพักจริงจำไม่ได้มันชื่ออะไร
หัวหน้า พรรค เออหัวหน้าพรรคคนนี้ใคร ไม่มีใครรู้จักเขาเรียกว่าเป็นดอมินี อืม
เอ่ยชื่อมาเอ้าคนนี้เป็นหัวหน้าพักเหรอไม่รู้
ต่อไปนี้เขาไม่ให้แล้วนะ แล้วมีความผิดด้วย อืมแล้วก็มีความผิดด้วย
โทษหนักกว่าเดิมด้วย โทษมีโทษทางอาญาด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันเป็นการ ออก ระเบียบของพรรคการเมืองใหม่

ผมก็ว่าดีนะถ้าถามความเห็นผมในฐานะ ที่ผมเป็นอดีตนะครับ ค่ะ

ปัจจุบันผมไม่ได้เป็น สมาชิกพรรคไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคใดๆแล้ว
ถามผมว่าดีไม่ดีผมก็ต้องตอบว่าดีสิครับ
เพราะว่า คนที่จะมาเป็น ทำงานภาคการเมืองต้องเปิดเผย

คือมันเป็นงานเนี่ยคุณนิวครับ มันเป็นงานอาสาสมัครนะ
การเมืองไม่ได้มีใครเขาบังคับคุณมา
หรือว่าไม่มีใครคุณมาทำแล้วคุณจะได้เงินเยอะขึ้น
แต่แปลกฮะแปลกมากครับแปลกมากตรงไหนรู้ไหมครับ
ประเทศไทยเนี่ยคือพอเป็นนักการเมืองแล้วมันรวยขึ้นทุกคน
ผมนี่ช่วยไม่ได้นะผมรวยมาอยู่แล้ว
แต่ไอ้คนที่เคยขับรถกระบะพอมาทำงานการเมืองมันกลายเป็นรถเบนซ์ทุกคน

เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้ามาวิเคราะห์กันต่อเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติประกอบร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับพรรคการเมืองนะคะสักครู่
ลงลงพื้นที่เลยนะแล้วขึ้นรถไฟให้เห็นเลยนะฮะ

เขาทำอะไรจริงใจไม่เสแสร้งรู้จักช่วยเหลือคนจน
สะใจ ดีค่ะ เวลา พูดอะไร หรืออะไร ว่าใครอะคุณก็ พูดแบบตรงๆ เลย safety ดียัง ไงเอามาเปรียบเทียบ กันให้เห็น จะจะท่าน ผู้ชมจ

พูดจริงทำจริง ถึงใจ
ชูวิทย์ตีแสกหน้าเยี่ยมจริงๆ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์พบกับผมแน่นอน
ชูวิทย์ตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ต้อง
คิดทบทวนอย่างรอบคอบในทุกประเด็นและก็ทุกคำถามด้วย สภาพบ้านพี่เนี่ย คดีไปถึงไหน คุณกับผมไม่ได้ไปรู้ด้วย เราจะพยายามรวบรวมข้อมูลให้ครบทุกด้าน คุณผู้ชมทุกท่านจะเป็นผู้ใช้วิจารณญาณเองว่าจะเชื่อใครหรือไม่เชื่อใคร
ทุกคนมีสิทธิ์ได้พูดอย่างเท่าเทียมกัน
นี่คือจุดยืนของรายการถามตรงๆค่ะ
ที่นางออกมาช้าไปทำอะไรรู้ไหม สีรองพื้น ไม่โอ้เก่งกว่าช่าง อย่าบอกนะว่าไปช้อปปิ้ง ที่แต่งหน้าเองเป็น คนร้ายก็ได้มีการขับรถปาดหน้า แล้วก็พยายามลงมากระ
ฉุดกระชากที่หลังไปหามดดำก็ได้มดดำจัดให้และแถมเงินให้อีก สองพัน ด้วย เมื่อวานพี่หนุ่มพูดอะไร เออกันชัยเธอด่าอะไรฉันน่ะ โอ้ยเธอไม่เห็นหรอ แต่พี่หนุ่ม เป็นคนดีนะ เขียนให้ดูหน่อย

พบกับเราจันทร์ถึงวันพฤหัสหลังรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ
แล้วก็วันศุกร์หลังเคารพธงชาติ แอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ แอปพลิเคชันเสริม
จำเป็นต้องดาวน์โหลดและติดตั้งใหม่สำหรับการใช้งานในครั้งนี้ด้วย
เนื่องจากแอปพลิเคชันได้ถูกพัฒนาให้ใช้งานได้สะดวก
และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เมื่อพบให้ดาวน์โหลดและติดตั้งตามขั้นตอน
เพื่อเริ่มใช้งานได้ทันที โดยให้
สังเกตสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์มือถือที่ปรากฏอยู่ที่มุมด้านล่างของภาพต่าง
เมื่อนำโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตที่เปิดหน้าจอพร้อมใช้งาน
ไปส่องภาพดังกล่าวทั้งภาพจะพบกับแกลลอรี่รูปภาพ

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
ช่วงสุดท้ายอยู่กับคุณชูวิทย์นะคะ
ตีแสกหน้ากันไปหลายประเด็นทั้งเรื่องการไม่ให้ขายไม่ไม่

เรื่องของพรรคการเมืองก็ตีแสกหน้ากัน ไปแล้ว ดูดู ก็รู้แล้วไอ้
เรื่องขายเบียร์เนี่ยไม่ต้องพูดเลย ดูแล้วไม่รอด อืม ก็ยกเลิก
คือมันดูกระแส ค่ะ คุณนิวครับทำงานอย่างเงี้ย
ทำงานใหญ่ นะบางอย่างมันไม่ไปตาม ที่เขาขีดเส้นไว้หรอก
ผมจะบอกให้ มันต้องดูกระแสด้วย กระแสสังคมเอาไหม อยู่ซาวเสียงไม่เอาไง
ก็เขาถึงทดลองไงเขาบอกว่าทดลองก่อน
ทดลองเรื่องอะไรอะ ทดลองไปเขากินดูเหรอทดลองกระแส
ดูว่า รับได้ ไหม ทดลอง กระแส ถูกต้องครับทดลองกระแสสังคม
ซึ่งจริงจริงผมบอกมันก็ไม่ฉลาดหรอกถ้ามันฉลาดอะ
ไม่ต้องไปทำขายได้จะได้เงินสักเท่าไหร่
เพราะทุกวันนี้เปิดเป็นพันเป็นหมื่นสาขาแล้วแทบจะกุม
ตลาด ทั้งหมดอยู่แล้ว ค่ะ กุม ตลาดทั้งหมดอยู่แล้ว ผมเรามาคุยกันเรื่องการเมือง
ถูกไหมเรื่องการเมืองการจัดตั้งพักการเมือง
คุณจะไปตั้งใคร พักก็เยอะถ้าผมไม่มีแล้ว
ผมตั้งมาแต่สามพักละสิบปีเนี่ย เพราะฉะนั้นการตั้งพรรคของผมเนี่ย
สิบห้าคนคุยกัน ก็สมัยก่อนมันไม่ต้องใช้เยอะนี่สิบห้าคนใช่ไหม
สิบห้าคนก็คุยกัน ชอบใจ ตั้งพรรค นะฮะเออตั้งพรรคเลย ก็เป็นพรรคได้ละ ค่ะ
เงินจดทะเบียนก็สามหมื่น เงินจดจดทะเบียนไม่มี
ก็สมัยก่อนมันไม่มีกำหนดว่าต้องจดทะเบียน ไอ้หมายถึงเงิน ค่ะ
ผมบอกควักไปเอามาสักสองหมื่นสามหมื่นอะเอาไปดำเนินการ
จ้างเด็กไปสีหลอกไปติดต่อกกตตั้งพรรคได้แล้ว ง่ายนะ ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยการตั้งพักง่ายเนี่ยก็เพราะว่าอะไร
ก็เพราะว่ามันเป็นระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอครับท่านผู้ชม
เมื่อเป็นระบอบประชาธิปไตยใครอยากจะตั้งพรรคก็ตั้งสิ
ไม่เห็นจะห้ามคนไม่ให้มายุ่งเกี่ยวการเมือง แต่เดี๋ยวนี้รัฐธรรมนูญมันสกรีน
คำว่าสกรีนก็คือ แหม ไอ้นักการเมืองสมัยก่อนในสองสามปีก่อนทำวุ่นวายไปหมดเลย
นะเอ๊ะอะที่ก็มาทะเลาะกันข้างถนนปิดนู่นปิดนี่นะฮะ
ไปคุยกับพ่อค้าเขาบอกเออดีนะสมัยนี้ไม่มีปิดถนน เอาไหม
แล้วถามว่าเขาสกรีนนักการเมืองเนี่ย ไม่ให้เข้ามาอยู่ในวงการเมืองถ้า
ไม่ได้ผ่านขั้นตอนการคัดเลือกจัดสรรต่างๆของพรรคการเมือง
ดังนั้นพักการเมืองต่างเนี่ยเขาก็ต้องสกรีนรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็ให้พักการเมืองเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาเป็นพักได้เนี่ยง่ายไหม
ไม่ง่ายเงื่อนไขเยอะกว่าเดิมเยอะมาก ค่ะ ยาก ไม่ง่ายแล้วล่ะ
แปลว่าเราก็มีความหวังว่าต่อไปเราจะได้พักการเมืองที่มีคุณภาพ
ได้สสที่ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ ก็คาด ได้ไหมล่ะ
ไหมล่ะ ยังไม่รู้เดินดานนักการเมืองต่าง เงื่อนไขดีขนาดนี้
ก็ร้องไงก็อย่างที่ผมบอกไงประชุมนะสักทีเถอะ คือ
ถ้าผมใช้คำว่ากระสันนี่จะผิดไหม กระสันคืออยากอยากมากอยากประชุม
มากเลย ค่ะ กระสันอยากจะประชุมเหลือเกิน เกลือคุณจะไม่ได้ทำงาน
ให้ประชาชนนะฮะไม่ต้องห่วงนะผมยังไม่เคยเห็นเลยว่า แหม นักการเมือง
ขาดจากประเทศไทยแล้วทุกอย่างมันจะเดินเดินไม่ได้
ผมก็ไม่ได้เชื่ออย่างนั้นนะ อ่าในช่วงนี้เนี่ย อ่า ค่ะ
นายกเขาก็บอกว่า ปีหน้า จะ ประกาศวันเลือกตั้ง
ก็มีคนไปบอกอีกแหมนี่ประกาศแค่วันเลือกตั้ง
ยังไม่ได้ประกาศการเลือกตั้งนะ นะมันก็ไม่ได้ง่ายนะ อืม
คุณนิวนะ ก็เหมือนกับว่า เราเริ่มรัฐธรรมนูญคือกติกาแหละครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมถามผมให้ชูวิทย์มันก็ต้องใช้เวลาใช้ขั้นตอนหลายๆอย่าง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
ฉะนั้นตรงนี้เขาก็กำหนดกฎกติกา นะรวมทั้ง เรื่องของมารยงมารยาทสสจะต้องหาเงินยังอาสมาชิกพรรคจะต้องบริจาค ค่ะ
นคนละร้อยบาท เออเงินบำรุงพรรคอะ สมาชิกพรรคต้องจ่ายนะเดี๋ยวนี้ เออก็สมัยก่อนเขาไปให้ เงินบำรุงพรรค ค่ะ เออขั้นต่ำเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
สมาชิกพักไงเมื่อพักการเมืองแต่ละพักก็โอ้โหเป็นพักได้ก็คงรวย
ถูกไหมก็สามารถที่จะดูแลสมาชิกได้
แต่ตอนนี้มันคิดกลับกันคือจะให้สมาชิกพักไปดูแลพักจริง
เออ ก็ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะอันนี้ผมก็มาเล่าสู่กันฟัง
ค่ะก็ต้องคอยดูนะ แต่คุณ ชูวิทย์คิดจะกลับไปไหม ต้องคอย ดู
ไม่เอาสาธุพอแล้วเธอครับอย่าไปหาเรื่องให้ผมเลย
แล้วก็ผมพอแล้วการเมือง พอคือพอครับเป็นสื่อมวลชนดีกว่านะ
นะฮะก็เคยสาบานคือคนไทยไม่ชอบพูดอะพูดอะไรก็ต้องสาบานอะ
ถึงจะเชื่อถ้าพูดปากเปล่าเขาไม่เชื่อ สาบานไหมล่ะอย่างเงี้ยชอบท
กันใช่ไหม ค่ะ เอาละ ทีนี้พอไปพูดเรื่องของอ่า
เศรษฐกิจแล้ว พูดเรื่องการเมืองแล้วเราก็ต้องพูดเรื่องชาวบ้านบ้าง ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าไปเที่ยวตามชายหาดเนี่ยเขากำหนดไว้นะ
อุ้ยมีกฎเกณฑ์เยอะขึ้นแล้วนะ ค่ะ เขาห้ามทิ้งบุหรี่นะ
ทิ้งบุหรี่ในชายหาดเนี่ยเวลาไปเที่ยวชายหงชายหาด
ไปเที่ยวสูบบุหรี่สิงอมควันทั้งหลายเนี่ย อืม
แล้วก็ไปโยนทิ้งเนี่ย โดนไหม ค่ะก้นบุหรี่นี่นะคะ
โดนค่ะ คือคือก็อะ เออโดนเลยนะ
ที่เขาก็มีสถานที่จัดเอาไว้ให้สูบใช่ไหม
แต่ถ้าหากว่าเลี่ยลาดทิ้งตรงไหนไม่เป็นที่เป็นทาง อ่า
ตอนนี้มีความผิดมากแล้วนะ เขาเรียกว่ากรมทรัพย์ทางทะเล
สั่งห้ามสูบบุหรี่บนหาดยี่สิบชายหาดดังนะ
พัทยานี่สงสัยจะรวมด้วยแน่นอน บางแสน แน่นอนค่ะหาดดังหาดใหญ่คน รู้จักค่ะ

แม่พิมพ์แหลมสิงศรีชังเขาตะเกียบเกาะไข่บ่อบ่อผุดเกาะสมุย
หาดเยอะเลยนะครับ เขาบอกถ้าฝ่าฝืนสูบบุหรี่แล้วไปทิ้งไว้เนี่ยนะ ค่ะ
มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนบาทโอ้โห โทษแหม ไม่น้อยนะ
แค่ไปเที่ยวคือคือโทษแต่ละอย่างนี้ดุดุทั้งนั้นนะประเทศไทยนี่
แล้วไม่รู้ว่าเออแล้วไม่รู้จะได้อย่างนี้จริงหรือเปล่า
เพราะแต่ละโทษนี่โอ้โหฟังแล้วขนลุกอะ
เขาบอกว่าหวั่นก้นบุหรี่ล้นชายหาดหลังสำรวจหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ถึงกับตะลึงเก็บก้นบุหรี่ระยะทางแค่ สองจุดห้า กิโลเมตร
ค่ะ นี่ใช่ไหมเขาร่อนร่อนหากันแบบนี้ ได้ถึง หนึ่งจุดสาม แสนมวน
กระทบสิ่งแวดล้อมหนัก นะครับเตรียมอันนี้หมายถึงว่าล็อตถัดไปนะ ค่ะ
ค่ะ ล็อตแรกนี้เขาเอาเรื่องชายหาดก่อน นะคือต่อไปเนี้ยชายหาดเนี่ย อ่า
จะไปนอนชิวดูดบุหรี่นะ แล้วก็ทิ้งลงพื้นนะ ทิ้งลงพื้น
หรือว่าไป ไม่ได้ นะเขาห้าม เพราะว่า อันนี้คือล็อตแรก
ค่ะ ล็อตที่สองเขาบอกว่าไอ้พวกที่นั่งเรือท่องเที่ยวเรือโดยสารเนี่ย
แล้วเหมือนกันนะสูบบุหรี่แล้วก็โยน ลงลงทะเลลงแม่น้ำ ทิ้งลงทะเล อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้มาแต่อันนี้มันเป็นล็อตสอง ค่ะอ่า
เรื่องแรกเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่อง ชายหาดก่อนนะครับ เอาตรง ชายหาดก่อนนะ
เรื่องชายหาดก่อน นะเพราะพบเนี่ยสิงอมควันนะ ค่ะ
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรออกคำสั่งห้ามสูบบุหรี่ในยี่สิบหาดดัง นะครับ ค่ะ
ท่านอธิบดีกรมทรัพยากรนะเปิดเผยว่าขณะนี้ปัญหาขยะทางทะเลประเทศไทยค่อนข้างรุนแรง อืม
เพราะว่าโดยเฉพาะขยะทะเลจากกิจกรรมกิจกรรมการสูบบุหรี่ โดยก้นกรองบุหรี่เนี่ยเป็นขยะที่พบได้บ่อยที่สุด ค่ะ
มีประมาณการทั่วโลกว่ามีก้นกรองบุหรี่อยู่ สี่จุดห้า ล้านชิ้นถูกผลิตและใช้ในแต่ละปี
ในจำนวนนี้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถูกทิ้งเป็นขยะสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดมลพิษกว่า ห้าแสน ตันต่อปีโอ้ นี่หนักเหมือนกันนะ อือ หือ
เขาบอกว่าข้อมูลตรงนี้ก็คือตัวบุหรี่ ตัวซองตัวก้นบุหรี่ นะฮะ
เป็นปริมาณหนึ่งในสามของขยะทั้งหมดของชายทะเลและชายหาดนะฮะ
ในท้องถนนและตามเมือง โดยเฉพาะไทย เขาบอกว่าพบว่ามีก้นบุหรี่เกิดขึ้นกว่าร้อยล้านชิ้นโอ้โห
แล้วผมก็ไปเห็นที่ที่ที่แถวสุขุมวิทเนี่ยนะ เอ่อ ค่ะ
อ้าวเหรอ เทศกิจเรียก จับ เตือน เลย นะแต่โดนเทศกิจนะ เทศกิจเอ่อ เทศ กิจนั่นนะ
ผมก็ไม่รู้เตือนหรือเปล่านะแต่แต่ท่าทางเขาเหมือนเตือนอะ
นะครับเตือนเตือนเขาเตือนเตือนอย่าดูด
อย่าทิ้ง อ่าเขาเขาเขาเขามีปรับนะ อย่าทิ้งแบบนี้เขาเก็บไหม
ถูก มันก็เรื่องของการทิ้ง มีปรับนะครับ
ขยะไม่ไปที่ทางก็โดนอยู่แล้ว ครับมีปรับแต่แต่
ก็เราไม่รู้หรอกเพราะว่ามันมีฝรั่งเนี่ยร้องเรียนนะ
ในแถบสุขุมวิทย์ว่าบางทีทิ้งทิ้งแล้วถูกปรับ
ไม่รู้ปรับจริงหรือเปล่าเพราะไม่ได้ออกใบเสร็จให้
อ๋อ ก็จะเป็นประเด็นนั้นไปอีก อ่า อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทั้งก้นบุหรี่เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
จะไปทิ้งที่ถนนจะไปทิ้งเนี่ยเขาออกกฎแล้วทิ้งที่หาด
ที่หาดก็ไม่ได้นะฮะต่อไปจะไปขึ้นเรือโดยสาร
เรือท่องเที่ยวอะไรจะไปทิ้งในแม่น้ำทิ้งในทะเลก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ผมดูแล้วเนี่ยก็กฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อมจะออกมาเยอะมาก
นะแต่มันก็พูดไปจนจบนะท้ายสุดแล้วมันสวนทางนะ
เดี๋ยว เขาก็จะมีคนไปหาช่องทางอีกแหละ ช่องเล็กๆโอ้ยนี่ทิ้งไม่ได้ ก็คือ
ถ้าทิ้งไม่ได้มันก็ทำยังไงล่ะเดี๋ยวก็ไปหาช่องมาอีกเหมือนกับเรื่องเบียร์ใน
ทั้งทั้งที่กฎหมายก็ตีกรอบไว้แล้วแต่ว่าจะเอาเขียนแบบ
ไม่ให้ช่องออกเลยเนี่ยประเทศไทยเขียนยากนะ
ค่ะ คุณนิวทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับ
แทบจะหนึ่งอันดับหนึ่งของโลก เขา บอกว่ามีตั้งสามแสนกว่ามาตรา โอ้โหมี รายละเอียดเยอะโอ้โห
คือมันเยอะมากฮะ เยอะจนกระทั่งว่า ออกกฎ
แล้วเดี๋ยวนี้กฎหมายก็ออกเร็วด้วยนะ คือในสมัยหนึ่งในสภาเนี่ยมันมีพรรคการ
เมืองสองพักใช่ไหมก็ทะเลาะกัน นะ กฎหมายต่างๆกว่าจะออกมา ค่ะ
มันก็ไม่ได้ออกได้เยอะในสมัยนี้เขาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ออกกฎหมายง่าย ผ่านอย่างรวดเร็ว นะ ค่ะผ่านอย่างรวดเร็ว อืม
ดังนั้นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ
ออกมาเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะปฏิบัติได้ไหม บังคับใช้ได้หมดได้ทันหรือเปล่า
เพราะการบังคับใช้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ออกกฎหมายออกออกง่ายแต่คนที่จะมาบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก law enforcement เนี่ยคนที่จะบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
มีความโปร่งใสไหม นะแล้วก็ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายไหม อืม อืม
หรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปแนะนำอะไรผิดๆอีก อย่างที่กระทรวงสาธารณสุขเขาไปแนะนำว่า ค่ะ
ขายเบียร์สดขายได้ไม่ผิด โอ้โหวันนี้เรื่องที่คุยกันก็เกี่ยวข้องกับกฎหมาย
หลายๆเรื่องนะทั้งเรื่องของจริยธรรมเรื่องของการขายของเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ครับ
แต่ว่าบางทีคิดย้อนกลับไปทั้งสามเรื่องที่คุยกันวันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกเหมือนกันนะคะ
ครับ อะลองพิจารณาทบทวนเรื่องราวที่คุณชูวิทย์ตีแสกหน้ากันวันนี้
พรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมค่ะเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า